ลูกชายสองคนของบ้านนี้ทะเลาะกันเอง
ลูกชายคนเล็กเอาปืนยิงใส่พี่ชาย
แม่ไปช่วยแม่ไปห้ามกระสุนเข้าอกแม่
กลายเป็นคุณแม่ที่เสียชีวิตค่ะ
ตำรวจสพนไผ่พร้อมด้วยแพทย์เวรและหน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
พบร่างของคุณแม่ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
คือนางประจวบหวานฉ่ำอายุหกสิบสามนอนหงายเสียชีวิต
ถูกยิงเข้าอกเข้าแขน
แล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งปลอกตกอยู่ที่ประตูข้างบ้าน
ไม่เจอปืนนะคะเจอแต่ปลอกกระสุน
ผู้ก่อเหตุคือนายพรมพิทักษ์แก้วเงาอายุสามสิบเจ็ด
คือลูกชายคนเล็กของผู้เสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวาน
จากการสอบถามเบื้องต้นเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะ

คือแม่พี่ชายแล้วก็น้องชาย

ก่อนเกิดเหตุลูกชายสองคนนี้ก็นั่งคุยกัน
คุยไปคุยมานายพรมพิทักษ์ซึ่งเป็นคนน้องอะ
ทะเลาะกับพี่ชายคว้าปืนไทยประดิษฐ์ยิงใส่พี่ชาย
นัดแรกกระสุนด้านก็เลยใส่กระสุนใหม่จะยิงซ้ำ
แม่เห็นลูกทะเลาะกัน แม่ไปช่วยแม่ไปห้าม
กลายเป็นว่ากระสุนนัดที่สอง ที่น้องชายกำลังจะยิงใส่พี่ชาย
มันเข้าอกแม่ค่ะ แม่ล้มเสียชีวิตเลยนะคะ
และหลังก่อเหตุนายพรมพิทักษ์หนีไปคือเดินเท้า
หนีเข้าป่าไปเลยเอาปืนไปด้วยค่ะ
ขึ้นไปที่เชิงเขาหนองไข่น้ำอยู่ห่างจากบ้านประมาณสักสี่กิโล
ตำรวจก็ออกไล่ล่าอย่างต่อเนื่องนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยตามความคืบหน้าให้
ได้คุยกับทางผู้กำกับการสพนาเฉลียง
ผู้กำกับบอกว่าสั่งให้เพิ่มชุดสืบสวน
ออกตามตัวผู้ก่อเหตุเชื่อว่านู่นหนีขึ้นเขาไปหลังบ้าน
แต่หนีไปมีปืนด้วยไงมีกระสุนด้วยไงคะ
ก็ต้องล้อมด้วยความระมัดระวัง
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องระวังปิดล้อมกดดัน
คือหวังว่าผู้ก่อเหตุจะมอบตัวในที่สุด
ตอนบ่ายค่ะลูกสาวของผู้ก่อเหตุ

เพราะชาวบ้านบอกว่าเห็นนะ
เห็นผู้ก่อเหตุเนี่ยแถวสวนมะขามหลังหมู่บ้าน
เจ้าหน้าที่ให้ลูกสาวของผู้ก่อเหตุมา
ล้อมพยายามจะประกาศเนี่ย
พยายามจะพูดคุยให้ผู้ก่อเหตุมอบตัว
นี่คือลูกสาวของผู้ก่อเหตุที่นั่งอยู่ในรถนะคะ

ให้พ่อได้ยินให้พ่อมอบตัวค่ะ
พ่อได้ยินหนูไหมพ่ออยู่ไหน

ก็ให้น้องคิดให้ดีนะครับ
คิดให้ดีว่าน้องสมควรมอบตัวนะครับ
เพราะว่าหนีต่อไปหนีไม่ได้นะครับ

น้องไม่ได้ตั้งใจให้น้องมอบตัวนะครับ

ซึ่งติดต่อมายังผู้ใหญ่บ้าน

ทุกท่านที่เป็นผู้นำภายในหมู่บ้าน
คือทุกคนก็ช่วยกันนี่เสียงผู้ใหญ่บ้านนะ

บอกว่าเมื่อวานตอนเย็นสักห้าหกโมงเย็น
ก็ยังเห็นครอบครัวนี้เขาคุยกันดีตามปกติ
ถามผู้ก่อเหตุด้วยว่ากลับบ้านเมื่อไหร่
ผู้ก่อเหตุบอกว่าเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้เดือนหนึ่ง
สักพักมีเสียงปืนดังขึ้นตกใจมาก
ที่ผ่านมาตัวผู้ก่อเหตุเองเขาก็เป็นคนดี

แล้วหนีไปแบบมีปืนมีกระสุนปืนไปด้วยไงคะ
ก็กลัวว่าไม่รู้จะยังไงจะทำร้ายใครอีกหรือเปล่าอะค่ะ ทุ่มกว่าไงแต่ก็ดีรถแมบแมบแมบมาเอ้าไม่ตายก็เจ็บก็คิดแค่นี้ก็เลี้ยวไปตอนนี้พอเข้ามาโวยวายอยู่ในบ้านปิดบ้านไม่อะไรไม่ออกบ้านไม่อะไร
จะกลับเราจะกลับสระบุรีเราฉันก็กลัวฉันค่ะ

ทีมข่าวของเราไปที่วัดโพเย็นนะคะ
ซึ่งทางครอบครัวได้รับศพของนางประจ
ผู้เป็นแม่มาประกอบพิธีทางศาสนาที่นี่

ที่ทะเลาะกันกับผู้ก่อเหตุนะคะ
ยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุดื่มเหล้าด้วยกัน
ทั้งสามคนเลยค่ะทั้งแม่แล้วก็ตัวพี่ชายแล้วก็น้องชาย
แล้วสุดท้ายเนี่ยทะเลาะกันเรื่องหนี้สิน
ตัวพี่ชายบอกว่าคือตัวเองเนี่ยขับรถของน้องชายไปคว่ำ
แล้วมันต้องซ่อมค่าซ่อมสี่ห้าหมื่น
แล้วก็โดนโกงเงินค่ารับเหมาก่อสร้างอีกสองหมื่น
ไม่มีเงินไปจ่ายค่าบ้านที่จำนองใกล้จะถูกยึดแล้วเลยทะเลาะกัน
น้องชายเดินคว้าปืนมายิงที่หลังบ้านก่อนสองนัด
แล้วมายิงที่หน้าบ้านอีกหนึ่งนัด
แล้วหันมายิงใส่พี่ชายแต่กระสุนด้าน
พี่ชายบอกว่าผมก็ห้อยตะกรุดโทนหลวงพ่อเคลือบ
วัดหนองกระดี่นอกจังหวัดอุทัยธานีเอาไว้ที่เอว
ก็เลยคงจะแคล้วคลาดปลอดภัยแล้ววิ่งไปหลบที่ห้องน้ำ
นี่คือตะกรุดที่ห้อยเอวเอาไว้นะคะ ครับ
แต่โอ้โหคุณแม่สิคะ
แม่ก็ด่าน้องว่าจะยิงพี่ทำไมพี่น้องกันนะ
แน่จริงยิงแม่สิฆ่ายกครัวไปเลยสิ
โอ้โหสุดท้ายแล้วกระสุนมันโดนแม่จริงๆอะมันเข้าอกแม่แล้วแม่ก็เสียชีวิตเลย
แล้วมึงจะยิงปุ๊ซ่าแม่ก็พูดอย่างนี้
คุณผู้ชมคะและบ้านนี้จริงเขามีลูกชายอีกคนนึงนะ
พอทราบเรื่องว่าแม่เสียชีวิตเขาก็รีบมาแล้วเขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าว
นายสำรันพันธ์แก้วเงาเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิต
เป็นพี่ชายคนรองของผู้ก่อเหตุคือเหมือนเป็นลูกชายคนกลางอะค่ะ ครับ

ภาพซ้ายมือคือคุณแม่ที่เสียชีวิตนะคะ
และทีมข่าวของเราคุยกับลูกชายคนกลางของบ้านนี้เขาบอกเขาอยู่สระบุรี
มารู้ข่าวว่าพี่ชายคนโตกับน้องชายคนเล็กทะเลาะกันจนทำให้แม่ตาย
รับว่าน้องชายคนเล็กที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ

ก็อยากซื้อปืนนี่ไง
ปัญหากับคนคุมงานก่อสร้างภรรยาเพิ่งเสียชีวิตไปหนี้สินรุมร้าวกลายเป็นว่าโอ้โห

รักษาหายทำงานแล้วโดนโกงอีก
ก็เลยสงสัยเป็นความเครียดสะสมเลยก่อเหตุนี้

มันแบบจิตตกแล้วอารมณ์ชั่ววูบมันอาจจะมีขึ้นมา
แต่ยังไงผมก็อยากให้มันมอบตัว
กลัวไหมพี่ว่าเขาเคยฆ่าตัวตายแล้วเขาจะคิดสั้นอะไรอย่างเงี้ย

ผมกลัวข้อนี้กลัว ผมให้เปอร์เซ็นต์นึงแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยดูมันต้องยิงตัวตาย
ล่าสุดตำรวจยังคงปิดล้อมพื้นที่เพื่อกดดันคนร้ายอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าเมื่อช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้ชาวบ้านเห็นเห็นคนร้ายเนี่ยใส่กางเกงขาสั้นเสื้อลายแขนสั้นมีหนวดมีเคราไปซื้อบุหรี่ซองหนึ่งซื้อขนมยี่สิบบาทในร้านค้าในพื้นที่แถวนั้นนะคะ ทีนี้ที่บ้านหลังเกิดเหตุ มันมีร่องรอยคล้
กับตัวผู้ก่อเหตุเปลี่ยนเสื้อผ้ากินไข่ไก่ไปฟองหนึ่งเนี่ยคือซื้อผ้าเสื้อผ้านะคะแล้วก็ทิ้งมือถือไปด้วย มีสายชาร์จด้วยคืนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะปักหลักอยู่ในพื้นที่นี่แหละเพราะว่าชาวบ้านก็กังวลกลัวจะไม่ปลอดภัยตราบใดที่ยังจับผู้ก่อเหตุไม่ได้แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลก็คือควรจะมอบตัวซะดีกว่าแครับ ล้วก็มาสู้คดีเอานะคะ ผมพาไปดูเหตุการณ์นี้กัน